ส่วนความพร้อมของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับในชุดรีโอลิมปิก
หรือว่ายูยี่สิบสามนะครับก็เดินทางไปแข่งขันรายการ
ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า พฤศจิกายน
ในการร่วมงานกับทีมชาติไทยแล้วก็มีนักเตะอย่าง
วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญชินพัฒน์ลีออกและเอกณิตปัญญาเป็นแกนหลัก
หมายหลักของรายการนี้คือการเช็คฟอร์มทุกคนที่เรียกมา
เพราะว่าคู่ต่อสู้ที่เจอในรายการนี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งทั้งหมด
ก็จะได้เห็นการเตรียมทีมนะครับเพื่อนำไปสู่การพัฒนาสู่โทรเมนต์ต่างต่อไป
ย้ำโปรแกรมของทีมไทยชุดนี้จะเริ่มจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเจอกับจีนครับ
พบกับเม็กซิโกแล้วก็สิบเก้าจะพบกับทางไอซ์แลนด์ครับ